ตลอดทั้งวันนี้สังคมออนไลน์มีการแชร์คลิปของชายคนหนึ่งนะครับ
นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวเข้าไปในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ

จนทำให้เรื่องนี้เกิดความกระทบกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง

ชายนุ่งผ้าเช็ดตัวท่าทางลุกลี้ลุกลนได้เดินเข้าไปในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลวัดหูช้างจังหวัดนนทบุรี และพยายามมองหาคน
ก่อนที่หญิงสาวคนหนึ่งจะเปิดประตูด้านหลังหนีออกมา
และเดินมาที่ประตูทางเข้าพร้อมเรียกให้ชายคนที่เข้าไปด้านในออกมา
จากนั้นชายที่นุ่งผ้าเช็ดตัวได้เดินออกมาพร้อมกับส่งเสียงโวยวาย
ซึ่งคลิปนี้ได้ถูกนำมาแชร์ในโลกโซเชียล
จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมของชายคนดังกล่าว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่
จนทราบที่อยู่ของชายที่ปรากฏในคลิป
จึงเดินทางไปจนพบลูกสาวของเขาโดยเล่าว่า
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพ่อของเธอได้ไปทำงาน
ก่อนที่นายจ้างจะโทรมาบอกว่าพ่อของเธอไม่สบายให้เดินทางมารับตัว
จึงได้ให้แฟนไปรับพ่อแทน
แต่พ่อได้กระโดดลงจากรถจักรยานยนต์หนีไป
พร้อมบอกว่ามีคนจะตามฆ่าจึงรีบตามหาพ่อแต่ว่าไม่พบและเตรียมที่จะไปแจ้งความคนหาย จนกระทั่งตำรวจติดต่อมาว่าพ่อได้ถูกจับตัวอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรปลายบาง
ได้เดินทางไปพบพ่อซึ่งพ่ออยู่ในอาการที่ไม่ปกติ
และไม่ใช่พ่อคนเดิมที่เคยรู้จัก
จนตำรวจต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีธัญญา

โดยสาเหตุทั้งหมดแพทย์ระบุว่าน่าจะเกิดจากการดื่มเหล้ามาก
หรืออาการขาดเหล้าจนเกิดประสาทร้อน
ซึ่งตัวเธอยอมรับว่าพ่อของเธอผิดจริง
แต่ก็ไม่ควรนำเรื่องดังกล่าวมาแชร์ในโซเชียล

เรารู้สึกยังไงเราคิดว่ามันเป็นจริงไหม
ไม่จริงเลยหนูพูดตรงนี้เลยนะ
คือพี่คนเป็นอะ

แต่คนอยู่อะพี่อับอายขนาดไหน
ที่มากล่าวหาว่าพ่อหนูจะเข้าไปข่มขืนอะ
ซึ่งพ่อหนูเขาเขาหวัดระแวงแค่ว่า

ไม่ใช่จะไปข่มขืนเมียชาวบ้านเขาอย่างนั้น

ใช่เออพี่ได้รับคำปลอบใจจากทุกคน
แล้วอย่างหนูอะอย่างพ่อหนูต้องได้รับคำตาหน้าเหรอ
ตาหน้าว่าพ่อหนูเป็นไอ้โรคจิตอย่างนี้เหรอ?
มันสมควรแล้วเหรอ

หนูมันคนไม่มีเงินที่จะไปเรียกร้องอะไรเหมือนพี่นะ

พี่กลับไปดูโพสต์ของพี่แต่ละอัน
ที่ถ่ายรูปพ่อหนูหน้าห้องขัง

ว่าพ่อหนูก็ทำแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ขณะที่นายวรวุฒิจุ้ยนิ่มเปิดเผยว่า

ภรรยาของเขาปฏิบัติงานอยู่คนเดียว
ได้มีชายนุ่งผ้าเช็ดตัวเดินเข้ามา

คุ้มคลั่งและสอดส่องสายตาไปที่ภรรยา
ซึ่งเห็นพฤติกรรมจากกล้องวงจรปิดว่ามีท่าทีไม่ดี

และออกทางด้านหลังเพื่อมาสังเกตการ
แต่ชายคนดังกล่าวก็ยังไม่ยอมออกมา
ภรรยาของเขาจึงโทรแจ้งตำรวจ

ชายคนดังกล่าวพยายามหลบหนี
แต่ถูกตำรวจจับตัวได้ในที่สุด
ภรรยาจึงนำเรื่องดังกล่าวไปบอกหัวหน้า
เพื่อหามาตรการป้องกันความปลอดภัย
แต่กลับถูกตำหนิ ณตอนนี้คือภรรยาผมโดนเหตุการณ์ที่ มันไม่ เหตุการณ์รุนแรงอย่างเงี้ยครับเกิดขึ้นแทนที่แบบ
จะให้กำลังใจกันหรือว่าออกมาหามาตรการแต่กลับเบี่ยง กลายเป็นประเด็นในเรื่องของตำหนิถึงเรื่องของการปฏิบัติงาน
เข้ามาอีกก็ มัน ไม่ได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เลยครับ คดีนี้พันตำรวจเอกนิรุตประสิทธิ์เมธ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรปลายบางระบุว่า
เมืองตนได้รับแจ้งว่ามีชายเข้าไปอารวาส
ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
โดยพนักงานสอบสวนได้นำตัวมาสอบปากคำ
และตรวจสอบพบว่าอยู่ในอาการวกวน
และอาการเมาสุราซึ่งพบว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวช
จึงได้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
เมืองต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา
เมาสุราอารวาสประพฤติตนวุ่นวาย
ส่วนการดำเนินคดีในข้อหาอื่นอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน